คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยที่ชุมพรค่ะมีผู้ชายคนนึงร้องเรียนมากับทีมข่าวของเรา
บอกว่าช่วยตรวจสอบช่วยตามให้หน่อยได้ไหมกลัวคดีจะไม่คืบหน้านะคะ
คือมีรถกระบะมาชนภรรยาของเขาเสียชีวิตอยู่กลางถนน
มาสองสัปดาห์แล้วคดียังไม่คืบเลยยังจับคนร้ายไม่ได้
แล้วก็มีภาพนี้ค่ะมาให้ทีมข่าวของเราดู
เป็นภาพคลิปรถกระบะกำลังพุ่งชนภรรยาเขาเสียชีวิตกลางถนน
แล้วเหมือนกับลงไปยืนดูแล้วหนีไปเลย อ้าว
นี่นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มครึ่งสิบหกมิถุนายนค่ะ
นายสุภเริกสุขสวัสดิ์อายุยี่สิบสามปีเป็นคนขอความช่วยเหลือมานะคะ
นายสุภเริกบอกว่าเขากับนางสาวเจนจิราเทียมทัศน์ภรรยา
และลูกชายแปดเดือนขี่รถจักรยานยนต์
กลับจากปากน้ำหลังสวนจะกลับบ้านที่ตำบลนาขา
ใช้เส้นทางสายปากน้ำหลังสวนนะคะ
พอมาถึงปากซอยทางเข้าหมู่บ้านหยุดรถจะข้ามไปอีกฝากหนึ่ง
อยู่นะคะมีรถจักรยานยนต์ขี่มาพุ่งชน
ทุกคนกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางลูกชายตกอยู่ไหลทาง
เขากับภรรยากลิ้งอยู่กลางถนนภรรยาบอกว่าไปดูลูก
เขาก็ไปอุ้มลูกปรากฏว่ากระบะวิ่งมา
เขาก็โบกนะคะให้ชะลอรถกระบะคันนี้กระพริบไฟสูงใส่
แล้วขับเร็วพุ่งชนภรรยาเขาเลย
ภรรยาเขากำลังจะลุกขึ้นจากที่โดนชนรอบแรกอะค่ะ
กลายเป็นว่ากระบะมาชนซ้ำเสียชีวิตคาที่
หลังเกิดเหตุกระบะจอดห่างจากจุดเกิดเหตุสองร้อยเมตร
คนขับเป็นผู้ชายแล้วก็มีผู้หญิงด้วย
เดินลงมายืนดูที่ท้ายรถ ขึ้นรถแล้วขับหนีไปเลย ครับ
ผ่านมาสองสัปดาห์แล้วจนชาปนกิจภรรยาไปแล้ว

พอถามตำรวจตำรวจบอกแค่ว่ากำลังเร่งหาพยานหลักฐาน
เขาเองก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่อยากจะกดดันตำรวจ

อยากให้คู่กรณีออกมารับผิดชอบนะคะ
นี่คือผู้ตายนะคะนางสาวเจนจิราเทียมทัศน์ค่ะ ผมไม่ต้องการอะไรผม
คนที่รับผิดคนที่คู่กรณีมารับผิดของในกรณีนี้เฉยๆเพราะว่าลูกผมก็ยังเล็กให้ให้มาดูผมก็ได้ผมไม่ได้ที่ต้องการที่จะเงินหรือว่าอะไรมากมายแต่คือตรงตรงนั้นถ้าเขามาคุยกับผมตั้งแต่แรก ถ้ามีเจตนาที่มีเจตนาที่ว่าเออถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้าง คือผมจะไม่ติดใจถึงเอาความถึงขนาดนี้เลยแต่นี่เขากลับหายไปเลย คุณอาของผู้เสียชีวิตนางสาวสิริพรอายุ
พาทีมข่าวลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุ
ถนนสายหลังสวนปากน้ำหมู่สองที่อำเภอหลังสวนชุมพร

อยากให้พลเมืองดีใครมีข้อมูลอะไร
ขับรถผ่านแถวนั้นมีกล้องหน้ารถหลังรถอะไรแบบนี้ค่ะ

เพราะตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยค่ะรถกระบะคันที่ก่อเหตุ
ขับหนีไปเลยมุ่งหน้าเข้าอำเภอหลังสวน
แล้วหายไปเลยนะคะ อืม เขาก็ไม่ได้ติดต่อเรากลับมาเลยค่ะ ตอบอะไร
เขาก็ไม่ติดต่อไม่ถามคือเหมือนกับชนแล้วหนีค่ะพี่นี่สิบสามวันแล้ว
หนูก็วิ่งเต้นเรื่องกล้องวงจรปิดทุกอย่างแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเลยค่ะ อืมทางตำรวจเขาว่าไงบ้าง เอ่อทางตำรวจเขาก็บอกว่าเขาก็ทำเต็มที่แล้วเขาก็ช่วยแต่ว่ามันก็ยังไม่มีคืบหน้าเลยค่ะมันสิบสามวันแล้วหนูกลัวว่าคนที่ชนแล้วเขาจะ คือกลัวว่าจับไม่ได้แล้ว
เราตามเรื่องให้นะคะเราไปถามทางตำรวจให้
ร้อยตำรวจเอกมาโนธปลอดขันเงินรองสารวัตร
สอบสวนสพเมืองในท้องที่ที่เกิดเหตุนะคะ

บอกว่าตำรวจเนี่ยพยายามจะรวบรวมหลักฐาน
โดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิด

รู้เส้นทางดีหลบหนีเข้าไป
ตรอกซอกซอยของหมู่บ้าน